น้ำท่วมกันหน่อยครับหลายพื้นที่ยังน่าเป็นห่วง
อยุธยา นนทบุรี แล้วก็สิงห์บุรี
คุณผู้ชมสามารถส่งข้อความให้กำลังใจกันได้
บางจุดนี่จมน้ำมาหลายเดือนแล้วนะครับทางการต้องเร่งช่วยเหลือ
ส่วนที่กาลสินเองประมาณสักหนึ่งสัปดาห์แล้ว
หลังจากที่พนังกั้นน้ำชีเนี่ยขาด
ดูสิครับคุณขวัญคุณผู้ชม แล้วจุดนั้นเนี่ยมันห่างประมาณสัก ยี่สิบ เมตร
ก็ต้องเร่งอุดต้องซ่อมแซมจุดที่มันขาด
แต่ปรากฏว่าความยากคือ น้ำที่มันไหลแรงมาก
ใช่ดูก็รู้เนี่ยน้ำไหลแรงจริง
คือเอาหินแกเบรียลเนี่ยไปวางแล้วแต่มันก็ไม่ง่ายครับ
เพราะว่าน้ำเนี่ยมันมาตลอดแล้วดูดิฮะฝั่งนู้นเห็นไหมครับ

เจ้าหน้าที่ครับเร่งซ่อมแซมทำงานแข่งกับเวลา
จุดที่พนังกั้นน้ำจุดนี้ครับ
บ้านลำชีอำเภอฆ้องชัยที่จังหวัดกาฬสินธุ์
พนังกั้นน้ำชีเนี่ยขาดประมาณสักยี่สิบเมตร
ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำสิบหกตุลาคม
จนถึงวันนี้ผ่านมาแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ

แต่มันก็ยากมากเพราะน้ำไหลแรงจริงครับ
ตอนนี้ไอ้รอยขาดที่มันยี่สิบกว่าเมตรเนี่ย
สามารถซ่อมแซมมาจนเหลือรูโหว่เนี่ย
อีกแค่ประมาณสักสี่เมตรเท่านั้นเอง
คาดว่าวันนี้น่าจะเป็นข่าวดีลุ้นกันเห็นไหมฮะ
ค่อยๆเติมเติมเติมเข้ามาอีกประมาณสี่เมตรน่าจะซ่อมได้เสร็จ
คนที่เดือดร้อนชาวบ้านละแวกแถบนั้น
ทั้งคนทั้งสัตว์ต่างก็เดือดร้อนไปพอๆกันเลยนะครับ
บางชีวิตต้องหนีไปอยู่บนลานพระพุทธรูปในพื้นที่
เนี่ยฮะดูสิ ม้าหมาสี่ขาต้องไปอยู่ตรงจุดนั้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาอาหารไปเทให้ตรงนั้น
นอกจากนี้ครับต้องลงเรือเอาอาหารเม็ดเอาน้ำเนี่ย
ไปช่วยเลี้ยงอีกหลายชีวิตคือคนก็เดือดร้อน สัตว์เองก็เดือดร้อน ค่ะ
ล่องเรือกันไปแบบนี้ครับดังนั้นปัญหาน้ำท่วมมองข้ามไม่ได้นะฮะ
เพราะบางจุดน้ำลดแล้วแต่อีกหลายจุดน้ำยังสูงอยู่